มีเหตุการณ์มาเตือนภัยนะครับสำหรับรถบรรทุกที่จอดอยู่ตามริมถนนต่างนะครับ
ไม่ใช่ว่าจะไม่ถูกขโมยทรัพย์สินนะครับมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหลายที่
เฉพาะพื้นที่ถนนบายพาสเลี่ยงเมืองชนบุรีมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ผู้เสียหายมีถึงแปดรายด้วยกันความคืบหน้าของคดีในพื้นที่นี้จะเป็นอย่างไรนะครับ
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ
แผ่นป้ายแจ้งเตือนให้คนขับรถบรรทุกระวังมิจฉาชีพขโมยทรัพย์สินภายในรถ
ถูกติดไว้หน้าร้านขายอุปกรณ์ตกแต่งรถบรรทุก ริมถนนสายบายพาสเลี่ยงเมืองชลบุรี ขาเข้าพัทยา
ในพื้นที่ตำบลนาป่าอำเภอเมืองชนบุรีหลังระยะเวลาเพียงไม่ถึงหนึ่งเดือน
มีคนร้ายก่อเหตุมาแล้ว แปด ครั้ง
โดยครั้งล่าสุดเกิดขึ้นกับคนขับรถบรรทุกพ่วงขนส่งน้ำดื่ม
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเสียทรัพย์สินเป็นเงินสด หนึ่งพัน บาท
ขณะจอดรถหน้าปั๊มน้ำมันเพื่อลงไปทำธุระส่วนตัวเพียงไม่ถึง ห้า นาที
เจ้าของร้านแห่งนี้เปิดเผยว่าที่เขียนป้ายแจ้งเตือน
เพราะมีลูกค้าเพิ่งถูกคนร้ายขโมยทรัพย์สินไปเมื่อไม่กี่วันมานี้
ขณะลงมาซื้อของแล้วจอดรถไว้หน้าร้านของตัวเอง
โดยคนร้ายลงมืออย่างรวดเร็วและคาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มคนที่เคยขับรถบรรทุก
เพราะจะรู้ถึงพฤติกรรมการจอดรถของคนขับ
ว่าส่วนใหญ่จะไม่ดับเครื่องและไม่ล็อกประตูรถ ผมไม่เห็นแต่แต่รู้ว่าเห็นเขาบอกมีมอไซค์เป็นมอไซค์มาแต่ถ้าใจผมอะผมคิดเลยว่า คนที่ทำอย่างเงี้ยต้องรู้อาชีพนี้ เพราะส่วนใหญ่รถสิบล้อเนี่ยมันไม่มีใครกล้าขึ้นไปรถเขาอยู่แล้ว ถ้าให้ผมคิดส่วนตัว
ทงชัยดีธรรมาอายุ สามสิบเก้า ปี

ว่าไม่เคยประสบเหตุด้วยตัวเอง

ต่อไปนี้ก็คงต้องระมัดระวังตัวเพิ่มมากขึ้น

ก็จอดจอดที่แบบโล่งแบบมองเห็นรถได้ครับ

มีช่วงหลังเนี่ยเพิ่งออกข่าวกันเยอะ
ด้านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีเปิดเผยว่า
ขณะนี้ไม่น่าจะยากลำบากสำหรับตำรวจชลบุรี
เพราะคดีมีความคืบหน้าไปมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โดยตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวคนร้าย
และคาดว่าน่าจะได้ตัวเร็วนี้
ความคืบหน้าเหรอครับ ก็ถือว่าได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
ก็คงจะเป็นเรื่องที่เราจะต้องหาหลักฐาน พอสมควร

เคยเกิดขึ้นแถบอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

และยังพบในแถบพื้นที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ส่วนถนนบายพาสเป็นถนนน้องใหม่
ที่กลุ่มมิจฉาชีพเลือกลงมือ
เพราะในแต่ละวันมีรถบรรทุกวิ่งสัญจรผ่านไปมาจำนวนมาก
เนื่องจากถนนเส้นนี้เป็นเส้นทางหลัก
เพื่อส่งสินค้าที่ท่าเรือแหลมชะบังจังหวัดระยอง
ส่วนแนวทางป้องกันภัยจากกลุ่มมิจฉาชีพที่ดีที่สุด

และความไม่ประมาทของคนขับรถเอง

ส่วนใหญ่มักจะลงมือเพียงเวลาสั้น สามถึงห้า นาทีเท่านั้น
ธีรเดชคงเฉลิมวัดถ่ายภาพ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน